เรื่องรอบขอบสนามนะครับผมกลับมาด้วยความแจ่มใสกัน

ผมก็ลาหยุดแต่ว่าคุณเนี่ยผมจะพูดถึงคุณวันนี้

ดูห่อเหี่ยวมากเดินเข้าสตูมาเหมือนคนหมดแรงเป็นโรค
คุณทำเป็นพูดไปไม่ได้เป็นโรคไม่ได้เป็นอะไร

แต่ถ้าเกิดบรรยากาศอย่างเมื่อวานถ้ามีริงเกอร์สาวมาดี
คลื้นอยู่แล้วแต่วันนี้ก็คลึกคลื้นเหมือนกัน
กระทึกคลึกโครมมากในเมืองเขาบอกว่าหลักแสนใช่ไหม โอ้โห
ก็คือที่เหลือที่ออกไม่ได้คือคนแก่ที่ออกมาไม่ไหวถูกไหม

เป็นยังไงก็มาพร้อมกับถ้วยแชมป์พรีเมอร์ลีกนะครับ
คนที่ถือเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ถือตอนนี้อีกประมาณ สี่ห้า ปีถือไม่ไหวแล้วครับ

อาจจะถ่ายดูถ่ายทอดสดทางทีวี
รวมถึงไฮไลท์สำคัญก็มีนี่
นี่เขารอไปแชมป์ลีกเดี๋ยวผมจะสรุปสถานการณ์ให้ว่า
ผมว่าอย่าไปพูดถึงเลย
ขบวนฉลองนะครับก็เต็มไปด้วยความสุขพร้อมกับประดับด้วย
ถ้วยแชมป์พรีเมอร์ลีกนี่แหละครับที่มีริบบิ้นสีน้ำเงินเหลืองประดับอยู่นะครับ
ดูกันหน่อยครับขบวนพาเรทของรถนี่ก็เคลื่อนไปนะครับ
ไปสิ้นสุดที่จตุรัสวิโตเรียพาร์คนะครับ

ที่ดูเนี่ยแบบนี้เห็นเหมือนคล้ายเทศกาลดนตรีเลยนะ ครับ
คนเยอะจริงนะครับแล้ววินาทีที่ยกถ้วยขึ้นโอ้โหมันยิ่งใหญ่มากครับ
คุณอายวัฒน์ ศรีวัฒนประภานะครับรองประธานสโมสรก็กล่าวขอบคุณแฟนบอลบอกว่า
ความสำเร็จในครั้งนี้นะครับเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็หยอดมุกด้วย
แต่ผมว่าทำจริงถ้าเกิดแฟนบอลเยอะขนาดนี้
อาจจะมีการสร้างสนามให้ใหญ่กว่าเดิมเพื่อรองรับแฟนบอลในอนาคตครับ
ก็ต้องดูผลงานปีหน้า ผมว่าอยากสร้างอยู่แล้วแหละครับ
เพราะว่าดูแล้วผลงานปีที่ผ่านมาเนี่ยมันการันตีว่า
เป็นของจริงแต่ต้องอยู่อย่างต่อเนื่อง

ตอนนี้เอาไปดูในเรื่องของโลกโซเชียลกันหน่อยนะครับ
จากอังกฤษแล้วก็มีแฟนบอลเลสเตอร์บางส่วนที่ไทยครับ
ลองไปฟังกันดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง

ผม ผมมีความประทับใจใน
เลสเตอร์สี่ข้อ เลสเตอร์เป็นแบบอย่างที่

ภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เลสเตอร์เป็นทีมของคนไทย เลสเตอร์เป็นทีมแล้วที่ผมและพ่อเชียร์ร่วมกัน เลสเตอร์มีไอดอลผมนั่นก็คือ แคสเปอร์ชไมเคิล
เมื่อสองปีที่แล้วผมได้มีโอกาสพบกับเขาในเมืองไทย
ผมประทับใจมากที่พวกเขามีความใจดีและมีความเป็นกันเอง
ผมชอบในทีมเลสเตอร์ตรงที่เขาเล่นด้วยความมุ่งมั่น มีความเป็นกันเอกมีความเป็นหนึ่งเดียว
เล่นด้วยกันเป็นทีม สู้กับทุกทีมได้อย่างสนุก ไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กหรือทีมใหญ่
และวันนี้พวกเขาได้สร้างปาฏิหาริย์ประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก
ผมรู้สึกดีใจและภูมิใจในตัวนักเตะทุกคนมาก
เลสเตอร์ทำให้ผมรู้ว่าคนเราไม่ต้องเก่ง แค่มีความพยายามก็สำเร็จได้ทุกคน
ผมจึงแต่งเพลงนี้มามอบให้ชาวเลสเตอร์ทุกคนนะครับ

คุณเคยสังเกตไหม ขอบคุณมากนะฮะ ยังไง
ได้ได้เวลาเวลาส่งเพลงหรือว่าเปิดเพลงอะไรอย่างนี้
คนนี้หน่อยจะชัดเจนมากถ้าเกิดว่าใครได้แชมป์ใครประสบความสำเร็จนักกีฬาคนไหนอยู่ในกระแส
ก็จะไปตัดผมมาก่อนหน้านี้มีนักเตะทีมชาติ พี่ซิโก้เจชนาทิพย์ เมรัชนกนี่ทำมาแล้ว
อันนี้คราวดิโอรานีเอรี่เจมี่วาดี้ริยาดมาเรสอยู่บนศีรษะของเขาครับ

ก็ อาจจะต้องอาจจะต้องตัดบ่อยๆ คือถ้าเป็นคนผมหนาเนี่ยแบบผมเนี่ยแป๊บเดียวครับ
เห็นได้แค่วันเดียวครับวันรุ่งขึ้นเริ่มมาแล้วครับ

ผมว่าเช้ามาเอาซะแบบได้เอางี้ป่ะได้มีเพศสัมพันธ์ดีกว่า

ในนี้ผมอ่านตามเลยนะบอกว่าได้ฟาดสาวไปแล้วยี่สิบหกคน
ประมาณนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขายืนยันว่าเขาไม่ได้โกหกสาวๆเหล่านั้น ในทางที่ผิด
แต่เพียงแค่ว่าไม่ได้บอก มันก็เหมือนโกหกไหม โอ้โห
ก็ไม่ถามอะไม่ถามก็ไม่บอกอันนี้ก็กลายเป็นช่างไฟในตำนานไปคนแล้วนะครับ
ตั้งแต่ถนนรางน้ำวิ่งไปถึงราชประสงค์วนรอบอนุสาวรีแล้วก็มาจบที่ถนนรางน้ำเช่นเดิมนะครับ
สำหรับใครที่อยากชมและอยากสัมผัสบรรยากาศฉลองแชมป์ก็ไปกันได้นะครับ

ก็อาจจะมีเรื่องที่เกิดการจราจรติดขัดบ้างนะครับ อ่า
ต้องขออภัยสำหรับแฟนที่อาจจะไม่ใช่แฟนกีฬา
แต่พรุ่งนี้เนี่ยผมว่าเห็นภาพแล้วดื่มดำกับบรรยากาศแน่นอนครับ